ไปดูอีกหนึ่งทีมนะคะเป็นทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานหนังขุนแผนฟ้าฟื้น
นำมาโดยพระเอกของเรื่องเลยนะคะมาริโอเมาเลอร์ค่ะ
ก็นำดาบฟ้าฟื้นมาถวายให้กับรูปปั้นพ่อขุนแผนนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดแคร์อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งวัดแคร์แห่งนี้เนี่ยนะเป็นวัดที่เชื่อกันว่า
ขุนแผนเนี่ยเคยมาเรียนมาฝึกวิชาที่นี่ซึ่งดาบฟ้าฟื้นเล่มนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
ผ่านการทำพิธีบวงสวงและตีดาบตรงตามตำราค่ะ
เนื้อดาบเนี่ยได้มีการนำมวลสารต่างอย่างตะปูสังควานอน
เหล็กยอดเจดีเหล็กน้ำพีมวลสารหนึ่งร้อยแปดมงคลชนิดมาหลอมรวมกัน
จนได้ออกมาเป็นดาบฟ้าฟื้นตรงตามตำราเป๊ะเลย
ซึ่งด้านผู้กำกับอย่างพี่ก้องเกียจโขมสิรินะคะก็บอกว่า
การสร้างดาบฟ้าฟื้นขึ้นมาถวายให้กับพ่อขุนแผนในครั้งนี้
ก็เพื่อจะขอขมาลาโทษและก็ขอพร
ก่อนที่หนังจะลงโรงวันที่สิบตุลาคมนี้
ซึ่งตอนนี้ค่ะได้มีการทำพิธีบวงสวงเพื่อตีดาบเล่มนี้
ตอนที่ทำพิธีเนี่ยนะต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก็คือ
มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดค่ะ
ทางด้านผู้กำกับเขาบอกโหเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะว่า
นี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้จะเป็นสิริมงคล
กับทีมงานภาพยนตร์เรื่องขุนแผนฟ้าฟื้นแน่นอน
เขาบอกว่าการเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดเนี่ยก็คือเหมือนแบบ
เป็นสิ่งอัศจรรย์อย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าอยู่ก็เกิด
แต่ว่าตอนทำพิธีเนี่ยอยู่ดีก็เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดขึ้น
ก็เลยทำให้รู้สึกสบายใจอุ่นใจว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งดี
ก็รอติดตามกันนะคะสิบตุลาคมนี้ขุนแผนฟ้าฟื้น